ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูดราม่าในโลกโซเชียลกันหน่อยนะ
มันเกิดมันเกิดกับศิลปินที่ดังระดับโลก

มาเที่ยวกับเพื่อนก็ไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้

เราก็ชื่นชมกันมากเพราะว่าก็ถือว่าเป็นคนไทย
ที่ไปโด่งดังในต่างประเทศแล้วก็ประสบ

ล่าสุดมันเกิดดราม่าขึ้นมา
กลายเป็นเทรนด์อันดับต้นของทวิตเตอร์

คาเฟ่ที่หนึ่งที่ตลาดรถไฟคุณผู้ชม
แล้วก็ไปนั่งถ่ายลงถ่ายรูปอะไรแบบนี้
ซึ่งพอมันเกิดเป็นภาพแบบนี้ขึ้นมา
เจ้าของร้านดันไปโพสต์ในโซเชียล
ประหนึ่งว่าเหมือนไม่ให้เกียรติลิซ่า
เอาสิ่งที่ลิซ่าไปสัมผัสไปนั่งไปอะไร

ให้คนมาประมูลเอาเหมือนแบบมันมีกลิ่น

ใครอยากได้สนใจอันนี้เข้าใจได้
แต่ถ้าจะขายคำประมูลว่า
ยังมีกลิ่นของลิซ่าติดอยู่
ยังมีแบบความอุ่นไออุ่น

เรื่องของการแบบถ้าเข้าห้องน้ำนะแล้วไปเจอ

แบบไม่พอใจเจ้าของร้านนี้เป็นอย่างมาก

ไปลงโปรโมทร้านของตัวเองด้วย
ประมาณว่าโซฟาตัวที่ลิซ่านั่งเนี่ยมีคนส่งข้อความมาขอซื้อต่อราคาหนึ่งแสนบาท
แต่ราคายังไม่โดนใจนะฮะหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตผู้ชายหลายคน
คาดว่าเป็นเพื่อนของเจ้าของร้านเองเข้าไปคอมเมนต์ด้วยความที่ไม่เหมาะสม
เหมือนคุกคามอะไรประมาณนี้ไม่ให้เกียรติผู้หญิงเลยอะ
คอมเมนต์แบบสองแง่สามงามคอมเมนต์แบบสนุกปากตามภาษาผู้ชาย
อุ่นอยู่เลยอะไรแบบเนี้ยมีกลิ่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วบาง
เช่นบางคนก็แบบขอซื้อแก้วได้ไหมยังมีไหมล้างหรือยัง
กระดาษทิชชู่ที่เขาใช้ขอดมโซฟาได้ไหม
หรือแม้แต่มีเส้นขนบนชักโครกไหมอะไรแบบนี้

อันนี้เข้าข่ายโรคจิตแล้วนะ
แล้วคือคนเขาแคปเอาไว้ทันไงแฟนคลับเขาก็เยอะนะฮะ
บลิ้งเขามีตั้งกี่ล้านคน
แล้วชาวเน็ตยังบอกด้วยว่าทางร้านโชคดีมากนะ
ที่คนดังอย่างลิซ่ามาเป็นลูกค้า
เพราะเหมือนเป็นเขาไปช่วยโปรโมทให้คุณฟรีด้วยซ้ำไปนะ

แต่พอไปเจอกับข้อความแบบนี้กับทัศนคติของเจ้าของร้านแบบนี้
กลายเป็นร้านที่ถูกโจมตีหนักมากตอนนี้คุณผู้ชม
พร้อมบอกว่าต่อให้ไม่ใช่ลิซ่า
ถ้าเป็นคนอื่นก็ไม่ควรทำกับผู้หญิงแบบนี้
จะเป็นลิซ่าหรือว่าจะเป็นใครก็ตามทีใครก็ตาม

แล้วนะผมชอบผลงานลิซ่าแม่ผมก็ชอบ
ผมต้องขอโทษลิซ่าแล้วก็คนไทยที่ทำแบบนี้

เข้าไปดูก็ยังคงมีการรีทวิตกันเยอะแยะมากมาย